ที่พระนครศรีอยุธยามีเหตุการณ์เศร้าสลดเกิดขึ้นนะครับ
เมื่อชายหนุ่มคนหนึ่งได้ใช้ปืนยิงอดีตภรรยาเสียชีวิต
ขณะที่กำลังมารับลูกชายกลับบ้าน ส่วนตัวเองนั้นได้ใช้ปืนกระบอกเดียวกันหวังฆ่าตัวตายตามนะครับ
สุดท้ายบาดเจ็บสาหัส ภาพวงจรปิดสามารถจับวินาทีเหล่านั้นเอาไว้ได้อย่างชัดเจน

วินาทีที่นายสิทธิพรวันดีหรืออาร์ตอายุ ยี่สิบแปด ปี
ใช้ปืนยิงนางสาววรวรรณสังวิเศษหรือเนตรอายุ สามสิบเอ็ด ปี
อดีตภรรยาที่เพิ่งเลิกรากันไปหนึ่งเดือน
เสียชีวิตคาที่ต่อหน้าลูกชายวัยสี่ขวบ
และนางทวรรณรัฐธันดาดีแม่ยาย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลตลาดเกลียบ
อำเภอบางประอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมา
นางทวรรณรัฐตอนนี้ยังคงเสียใจ
และตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยเมื่อร่างของลูกสาวไปถึงวัดกำแพงมณี
อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง

ญาติและชาวบ้านต้องช่วยกันปฐมพยาบาล
ส่วนในอาร์ตผู้ก่อเหตุอดีตลูกเขย
เดิมทีเคยอยู่กินกับลูกสาวมาราวแปดปี

แต่ก็ยังคงมีการติดต่อกัน
และช่วยกันเลี้ยงดูลูกชาย
เช่นเดียวกับป้าของผู้เสียชีวิต
ที่ออกมายอมรับว่าเห็นใจหลานสาว
หนักใจเรื่องอดีตสามีคนนี้มาโดยตลอด
เพราะฝ่ายชายติดสุราและการพนันไม่ยอมทำงาน
ยืนยันไม่ขออโหสิกรรมให้
ขอให้ฝ่ายชายอยู่แบบทุกข์ทรมานแบบนี้ไปตลอดชีวิต
ก็ทำกับหลานฉันอย่างนี้พ่อเขาก็เสียไปแล้ว
พี่เขาก็เสียไปแล้วจะให้ก็เสียอีกใช่ไหมจะเหลือใคร
แม่เขาก็มีคนมีลูกคนเดียวอย่างนี้
ใช่ไหมคะถามว่าใจคุณทำด้วยอะไร

คุณตายซะดีฝ่าคุณจะมาตาบอดอย่างนี้ไหม
เห็นเขาว่าคุณตาบอกไปแล้วคุณรับกรรมไปเถอะ
คุณน่าจะตายให้ดีฝ่าคุณแม่ทำอย่างนี้
ครอบครัวคุณบอกคิดไม่ถึงใช่ไหม

เราสูญเสียขนาดไหนแล้วหลานฉันได้คืนไหม
หลานฉันก็ไม่ได้คืน จริงไหมฮะแล้วลูกเขาละกำพาไหม
แล้วคุณจะมีปัญญาเลี้ยงลูกคุณไหมกับคุณตาบอดอะ

ส่วนตัวผู้ก่อเหตุตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่
โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา
ตาซ้ายหลุดตาขวามองไม่เห็นกระโหลกฝั่งซ้ายแตก
ทางด้านนางสมจิตวันดีอายุห้าสิบหกปี
แม่ของผู้ก่อเหตุบอกว่าลูกชายเหมือนตายทั้งเป็น
และยังไม่รู้ว่าคนรักเสียชีวิตไปแล้ว
รับว่าเสียใจไม่คิดว่าลูกชายจะก่อเหตุ
ในลักษณะแบบนี้ โดยหลังจากนี้
เธอก็ต้องช่วยดูแลหลานให้ดีที่สุด
ต้องช่วยกันไปจะให้เขาเลี้ยงคนเดียวไม่ได้ล่ะ
ลูกเราก็ต้องไปรับนะ รับกรรมของเขาไปที่เขาทำมา
แม่รักหนูไหม มันอายุยี่สิบแปดปีมันไม่เคยถามคำนี้เลยนะ
บอกรักลูกรักรักทุกคน แม่หนูจะไปแล้วนะ
โทรไปขอพันหนึ่งป้าก็โอนมาให้แม่ฝากน้องแอลด้วยนะ
เราว่ามึงจะไปไหน หนูจะไปแล้วแม่ เขาก็พูดแค่นี้เรา ไม่คิดว่า
ย้อนกลับไปเมื่อค่ำวันนี้ผู้ตายและลูกชาย
โดยที่ตัวเธอก็ไม่รู้ว่านั่นจะเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขครั้งสุดท้าย
ก่อนที่เธอจะกลับบ้านและให้ลูกชายนอนอยู่กับพ่อแท้ๆ
แต่ลูกชายกลับร้องไห้โทรหาแม่และวีดีโอคอลสั่งให้แม่กลับมารับ
ระหว่างนั้นเธอก็เห็นว่าอดีตสามีถือปืนอยู่
เธอจึงรีบขับรถไปรับ โดยมีนางทวรรณรัตน์ผู้เป็นแม่นั่งรถไปด้วย
แต่ก็ไม่คาดคิดว่าเธอจะเสียชีวิตต่อหน้าลูกชายและแม่แท้
ขณะที่เรื่องของคดีความตอนนี้ตำรวจอายัดตัวนายอาร์ต
ไว้สอบปากคำแล้วเมื่ออาการดีขึ้น
จะสอบปากคำอย่างละเอียดพร้อมแจ้งข้อกล่าวหาต่อไป
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน